คือสรุปยังไงกันแน่เนี่ยยัง
ยังบอกว่ามีข่าวออกมามันยังเกิดปัญหามันยังวุ่นวายกันอยู่เลย
นี่ไง นายกรัฐมนตรีกลับมาแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวก็จะได้คำตอบจากนายยกรัฐมนตรีแล้วนะครับ
กลุ่มสามิตรถูกเฉือนโคต้ากระเด็น
ขณะที่กลุ่มกปปศเอ๊ะทำไมมี สิบเอ็ด สสแต่ได้ทั้งสองที่นั่ง
เป็นข้อถกเถียงกันต่อโยงถึงเสถียรภาพรัฐบาลในอนาคต
ว่าแม้มุ้งพลังประชารัฐวุ่นวายแบบนี้
มันจะส่งผลอย่างไรต่อในอนาคตนะครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมครับเราติดตามประเด็นทางการเมือง
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยกันก่อนเลยนะครับ

เปิดรายการขึ้นมาต้นสัปดาห์หนีไม่พ้นหรอกครับ

เพราะอยู่ในช่วงที่เรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วล่ะ
ว่าตกลงจะเอายังไง
การเมืองจากนี้ไปจะเป็นยังไงโดยเฉพาะเรื่องของการตั้งรัฐบาล
แต่เพื่อให้เห็นภาพขอย้อนกลับไปต่อจิ๊กซอให้เห็นว่า
มันเกิดอะไรขึ้นในช่วง สองสามวันที่ผ่านมา
ที่เรียกว่าเผ็ดร้อน เข้มข้น

มีข่าวว่ารายชื่อ ที่นายกรัฐมนตรีจะนำขึ้นทูลเกล้า
มีการเปลี่ยนแปลงเป็นบางรายชื่อ
โดยเฉพาะในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเอง
พักร่วมนั่นเขานิ่งกันหมดแล้ว
เริ่มต้นว่ามีข่าว ว่ารายชื่อที่จะนำทูลเกล้า

ที่ถูกวางตัวได้รับการวางตัวเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังตั้งแต่ต้น

สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ที่มีข่าวก่อนหน้าโน้นว่า

แล้วมีข่าวตามมาว่าอยู่ตรงไหนก็ได้

แต่ว่าสุดท้ายก็กลายเป็นว่า
คุณสุริยะแสดงท่าทีไม่พอใจเพราะ

จะเป็นกระทรวงพลังงานเหมือนที่

ฉะนั้นสองเรื่องนี้ก็กลายว่า
เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเพราะ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา

ในใบแถลงนั้นมีสคริปต์

ในบทแถลงนั้นในธรรมนองว่า
ธรรมนองว่าสิ่งที่เกิดขึ้น

คุณอนุชาบอกว่ามีกลุ่มการเมืองบางกลุ่มในพลังประชารัฐ
เป็นผู้บริหารพักแต่คอยลังแก่พวกตนอยู่ตลอดเวลาเรียกพวก
เราว่ากลุ่มสามมิตร ทั้งที่พวกตนก็เป็นคนของพรรคพลัง
ประชารัฐเป็นเหมือนเป็นลูกน้องของนายกเหมือนพวกนั้น อ่าแล้ว

ถ้ายังให้ร้ายโจมตีพวกเราต่อผู้ใหญ่ใช้สื่อโจมตีเสนอแต่
เรื่องไม่ดีไม่จริงของพวกเรา ให้นายกและผู้ใหญ่ที่น่า ที่น่านับ
ถือฟัง จนพวกตนเป็นคนน่ารังเกียจ แล้วก็มีประโยคนี้ตอน
ท้าย พวกเขาอาจจะลืมว่าเคยใช้อะไรผมไว้บ้าง ทิ้งอะไรไว้
ที่ผมบ้าง ถ้าผมโดนรังแกจนทนไม่ได้พวกผมก็จะให้พวกคุณ
มีข่าวดังระดับชาติ ผมเอาแน่ถ้ายังแรงรังแกพวกผมอีกพวก
ผมจะไม่ทน ตอนนี้ทนไม่ไหวแล้ว นี่ ถัดมาฉากที่สอง มีการ
เผยแพร่ ถ้อยแถลงของคุณสุริยะในเว็บไซต์แห่งหนึ่ง บอกว่า งง
ง กับสิ่งที่นายกมาบอกว่า ไม่ได้อยู่กระทรวงพลังงานแล้ว แต่
จะไปอยู่กระทรวงอุตสาหกรรมแทนบ่งบอกว่านายกผิดข้อตกลง
แล้วสุดท้ายคุณสุริยะ ในเว็บไซต์ที่ว่านี้ใช้คำนี้ จะ
พิจารณาท่าทีของกลุ่มที่จะร่วมรัฐบาล แล้วก็มีประโยคหนึ่ง
ว่า ผมออกดีกว่า นี่ฉากที่สองนะ ในวันศุกร์ ไม่กี่ชั่วโมง
ข่าวตามมาเลยครับมีคลิปข่าวที่นายกชี้แจงว่า เรื่องราย
ชื่อคอรมอจบแล้ว กำลังจะเสนอทูลเกล้า จะไม่มี
การเปลี่ยนแปลงอีก กระทรวงไหนก็สำคัญเท่าทั้งนั้นเพราะกระ
ทรวงไม่ใช่บริษัทฉะนั้นเอาตามนี้ไปก่อน
แล้วถ้ายังไงจะเปลี่ยนแปลงทีหลังค่อยว่ากันอีกที
หนึ่งแต่เอาตามนี้ไปก่อน แล้วนอกจากมีคลิปแถลงจากนายก
ที่มีการเรียบเรียงรายละเอียดแล้วมีการให้สัมภาษณ์เสียงของ
นายก ใช้ท่อใช้ถ้อยคำอย่างที่ทำนองนี้แหละครับ มีสื่อหลาย
สำนักเขาใช้คำว่า นายกตวาดมาจากโอซาก้าเขาใช้คำว่าตวาด
เลยนะครับ เพราะว่าคำพูดของนายกเข้ม เหมือนกับที่เขาใช้
คำพูดเป็นหัวข่าวของกลุ่มสามมิตรว่า ต่อรองและข่มขู่ฝ่าย
หนึ่งต่อรองคมครูฝ่ายหนึ่งตวาด
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
กำลังจับตาดูว่าแล้วจะจบยังไงเรื่องนี้ นายกรัฐมนตรีกลับ
มาแล้ว แต่เมื่อวานนี้กลุ่มสามมิตรเงียบเลยครับไม่เป็นข่าว
จนถึงเที่ยงวันนี้ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังเงียบอยู่
มาจนถึงวันนี้สังคมคอการเมืองก็ตามดูว่า ระหว่าง สิ่ง
ที่สามมิตรโดยคุณสุริยะโดยคุณอนุชาออกมาพูดกับสิ่งที่
นายกรัฐมนตรีบอกว่าจบแล้ว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเอาตาม

แล้วจะจบยังไง แต่แน่นอนฮะ ฟังอย่างนี้แล้วดูอาการอย่าง
นี้แล้ว คอการเมืองบอกว่า นายกเอาอยู่ นายกเอาอยู่อย่างน้อย
ก็เดินตามนี้ไปก่อน เดินตามนี้ไปก่อน ประเด็นสำคัญที่จะ
ตามมาก็คือว่า แล้วเรื่องนี้จะส่งผลกระทบทางการเมือง

คอการเมืองเขาก็ฟันทงว่าเป็นอย่างนี้ไปก่อน แต่ว่า สัก
ระยะหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้เพราะรัฐบาลมีสองร้อยห้า
เสียงเกินมาครึ่งหนึ่งเกินครึ่งมาเพียงแค่สี่เสียงแต่ว่า
เอานะ ฝ่ายที่ผู้มีอำนาจ ก็คงใช้วิธี ปัญหาโผล่ขึ้นมา
ตรงไหน ตามแก้ตรงนั้น แก้เป็นช็อตๆไป แก้เป็นช็อตๆไปแล้ว
ก็มั่นใจว่า เอาอยู่ คำถามตามมาก็คือว่าสถานการณ์การเมือง
อย่างนี้มันจะส่งผลอะไรแน่นอนครับที่พูดกันแล้วพูดกัน
อีกความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ ความไม่มั่นใจของนักลงทุนที่
รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำแล้วยังเกิดอาการอย่างนี้อีก แน่นอนมัน
กระทบกระทบต่อภาครวมทางเศรษฐกิจ ไม่ใช่เศรษฐกิจรายใหญ่
หรอกครับรายย่อยเนี่ยก็กระทบหมด แม่เมื่อวาน นั่งดูข่าวโทรทัศน์
ช่องหนึ่ง เขาไปดูบรรยากาศการค้าขายที่สำเพ็ง ท่านรู้ใช่ไหมครับ
ว่าสำเพ็งเนี่ยเป็นยังไงโจกแจกจอแจจอกแจ๊กจอแจคนไป
เดินกันเยอะแม่ค้าแม่ขายขายกันเรียกว่ามือเป็นระวิง แล้ว
เขาไปถ่ายทำให้ดู แม่ค้าสำเพ็งนั่งหลับฮะ เป็นไปได้ยังไง
ยังไงฮะตลาดสำเพ็งเหงาหงอยก็เพราะภาวะการซื้อขายมันมี
ตัวอย่าง แม่ค้าสำเพ็งนั่งหลับนี่ก็เห็นภาพแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับภาวะเศรษฐกิจ
ถัดมาความเห็นจากประชาชน โอ้ โพลสองสามสำนักเขาจะไปถามความเห็นประชาชน
พอถึงต้นสัปดาห์ก็เอาผลโพลมาเปิดทีหนึ่ง โพลของซุปเปอร์โพลเหรอโพลของซุปเปอร์โพล
เขาพาดหัวว่ายังไงครับ โพล บอกโคตรเบื่อการเมือง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โคตรเบื่อการเมือง
นี่เราไม่ได้ยินมาก่อนนะว่าคนที่ตอบคำถามโพลเนี่ยอย่างมากก็เบื่อ เบื่อมากเบื่อสุด
คราวนี้คนบอกว่าโคตรเบื่อครับ ก็แปลว่าเป็นสะท้อนภาพให้เห็นว่า
คนเขาเบื่อการเมือง เก้าสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ รู้สึกเบื่อเบื่อสุดๆ
นี่เขาตอบปัญหา การเมืองแบบนี้ฉะนั้น ถามว่า ทำไมการเมืองหลังเลือกตั้ง
ผ่านไปแล้วสามเดือนกว่าตั้งรัฐบาลไม่ได้พอจะตั้งได้ก็มีปัญหา
ผมวนกลับไปตอบคำถามเดิมก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นเหตุไงครับ
เขียนไว้ให้ผิดธรรมชาติให้ฝ่ายที่มีเสียงรองลงมา
พรรคที่มีเสียงน้อยกว่า เลือกนายกได้เพราะไปเอาสว มาช่วยเลือกนายก
พอเลือกนายกได้แต่เสียงปริ่มน้ำก็ต้องแก้ปัญหาอย่างนี้กันไป
นี่ถ้ารัฐมนูลไม่เขียนให้สวมาเลือกนายกได้ สภาพแบบนี้ไม่เกิด
การเมืองก็เป็นธรรมชาติของมัน ก็ไม่รู้จะทำยังไง
นี่ย้ำอีกทีนึงว่าเพราะรัฐมนูลมันผิดปกติ
เราจึงมาเจอสภาพอย่างนี้สามเดือนกว่าแล้วตั้งรัฐบาลไม่ได้
พอทำท่าจะตั้งได้ก็เกิดความวุ่นวายเสียงปริ่มน้ำ
แล้วไม่รู้ว่าอนาคตจะเดินไปทางไหนนี่คือขีดเส้นใต้การเมือง
เริ่มต้นสัปดาห์นี้ครับคุณบุ๊คครับน้ำแข็งครับ
เราก็ต้องขีดเส้นหนาตรงคำว่าเบื่อสุดถึงโคตรเบื่อเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
เราก็เอาความคิดเห็นของประชาชนมาพูดกันร้อยละ

บอกว่าเดี๋ยวจะให้โอกาสรัฐบาลชุดใหม่สักปีหนึ่ง